ไปดูเรื่องของโรงพักอีกที่หนึ่งนะคะที่เมื่อวานี้เกิดเหตุถล่มขึ้นมา
คือมันซุดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ถล่มฉันขออภัยมันซุดแล้วสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางฝ่ายโยธาเขตบางกะปิเข้าไปตรวจสอบแล้วค่ะ
ไปดูโครงสร้างนะคะแล้วก็หาสาเหตุว่าทำไมถึงเกิดการทรุดตัวมันเกิดจากอะไร
เกิดจากอายุของอาคารหรือว่าสภาพหน้าดินนะคะแล้วก็ไปดูผลกระทบของการก่อสร้างรอบๆโรงพักนี้ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะไปตรวจวัดพื้นห้องจราจรที่สนหัวหมากก็พบว่าระดับการทรุดตัวเนี่ยยุบลงจากเมื่อวานเล็กน้อยนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ไม่กี่รายเข้าไปทำงานแล้วก็ให้สื่อมวลชนอยู่แค่หน้าห้องเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันซุดอีกนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวก็ไปสำรวจค่ะ รอบๆ อาคาร ของ โรงพักเนี่ยค่ะก็พบว่าบันได ทางขึ้น ก็มีรอย ร้าว ด้านข้างมีรอย แตกขนาดใหญ่ หลาย จุดเลยค่ะ รอยแตกร้าวหรือไม่ครับเมื่อกี้ห้องใกล้เคียง ไม่มีนะ คุณผู้ชมเดินตรวจสอบคุณผู้ชม มันก็ มีรอยแตกร้าวเยอะค่อนข้
นี่ค่ะ สภาพของโรงพักนะ คะ รอยร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ย พบที่พื้นฐาน ล่างของอาคารตัวอาคารเนี่ยไม่พบความ เสีย หายนะคะ เยอะนะครับนี่ รอบๆอาคารเนี่ย คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยนะว่ามัน เกิด รอย แตกเนี่ย
ขณะที่ฝั่ง ถนน หน้า โรงพักก็ยังมี การ ก่อสร้าง รถไฟฟ้าซึ่ง ตรงจุดนี้ เครื่องจักรก็ทำงานอยู่อย่าง ต่อเนื่อง นะคะ ค่อน ข้างเยอะเลยนะ ก็คือ รอบที่เรามองรอบไปจะเห็นว่าสองห้องเนี่ยทะลุกันนะครับอ่าด้าน อ๋อ
จากการไปตรวจสอบที่ตั้งของสนหัวหมากแล้วก็สถานีดับเพลิงก็พบว่าตรงจุดนี้ค่ะรอบๆเนี่ยมันเป็นไซต์ก่อสร้างทั้งนั้นเลยนะทั้งด้านหน้าด้านข้างก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินด้านหลังก็ก่อสร้างอาคารหลังใหม่
ซึ่งผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางกะปิเนี่ยบอกว่าเขากำลังเร่งหาสาเหตุของอาคารว่ามันทรุดตัวเกิดจากอะไรก็ต้องรอว่ามันมีปัจจัยจากอายุของตัวอาคารหรือสภาพหน้าดินหรือว่ามาจากสภาวะโดยรอบที่เต็มไปด้วยการก่อสร้างค่ะ
ดินเดิม ทำให้
เกิดการทรุดตัวของตัว ไอ้ตัวอาคารที่ที่เรา ค่ะเนี่ยพอเข้าไปสำรวจก็ประเมินปัจจัยที่ทำให้สอนอมีพื้นทรุดเนี่ยนะคะ
อาคารก็อายุเยอะด้วยค่ะ ห้าสิบหก ปี มีการต่อเติมพื้นที่มาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็สภาพดินก็มีการซุดตัว
ทางผู้กำกับสนหัวหมากรายงานเหตุไปที่กองบังคับการตำรวจนครบาล
แล้วก็แจ้งไปที่สำนักโยธาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงสอนอแห่งนี้ค่ะ